ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปเริ่มดูกันที่ความคืบหน้า
กรณีที่หนุ่มอายุ สี่สิบ ปีเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้านแล้วก็ระหว่างทางถูกคนร้ายดักยิง
คือเดิมทีเดียวตำรวจตั้งปมการสังหารไว้สองประเด็น
ก็คือเรื่องของยาเสพติดเพราะว่าตอนที่เขาขับไป
ไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะไปเสียชีวิตหน้าบ้าน
แล้วตำรวจก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปตรวจสภาพศพ
แล้วไปตรวจภายในตัวของคนที่เสียชีวิตไปพบยาบ้าห้าเม็ดเงินสดอีกสองร้อยบาท
ก็เลยคิดว่าหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
หรือสองเป็นเหตุเฉพาะหน้าที่ผู้ชายคนนี้คนเสียชีวิตคนนี้เนี่ย
อาจจะไปกระทบกระทั่งกับใครระหว่างที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านหรือเปล่า
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมานะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
คือตอนนี้เนี่ยภาพนี้นะคุณผู้ชม
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติกรรมพฤติการตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีรถกระบะลักษณะเหมือนว่าเอ๊ะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุยิงผู้ชายคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะคะคือมันก็สามารถตีความไปแบบนั้นได้
จากภาพที่เราเห็นเนี่ยก็เลยตอนนี้ตัดประเด็นปัญหาเรื่องของยาเสพติดทิ้งไปแล้วนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ช่วงที่ผู้ตายก็คือ
นายสมานธรรมสุนทราอายุสี่สิบปีถูกคนร้ายขับรถกระบะไล่ยิง
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านหอพัก โดยจังหวะที่นายสมานเนี่ย
เลี้ยวเข้าซอยในหมู่บ้านด้วยความเร็วรถกระบะคันนี้คันในวงกลมสีแดงคุณผู้ชม
ก็จอดชะลอดูนะคะซึ่งก็คาดว่านายสมานเนี่ยตอนนั้นน่าจะถูกยิงแล้ว
จึงรีบขี่รถจักรยานยนต์หนีก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่บริเวณหน้าบ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลบางกระสั้นอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือเหตุการณ์มันเกิดช่วงเช้าของวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบภายในตัวของนายสมานก็คือพบสภาพศพเนี่ย
ถูกยิงที่ชายโครงด้านซ้ายกระสุนทะลุหน้าอกหนึ่งนัด
แล้วก็พบยาบ้าในตัวเนี่ยห้าเม็ดด้วยนะคะ
กระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงสาย
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็ตำรวจภูทรบางปะอินค่ะ

โดยมีการลงพื้นที่สืบสวนที่สุดแล้วก็ทราบว่า
คือก่อนเกิดเหตุนายสมานไปนั่งดื่มกินสังสรรค์กับเพื่อน

จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อนอีกที่หนึ่ง

ที่บริเวณท่าเรือขนส่งสินค้า
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

ล่าสุดในวันนี้คุณผู้ชมนี่เลยนะคะเป็นภาพการประชุมนะคะ
พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

เพื่อติดตามแล้วก็เร่งคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุด
เนื่องจากว่าคดีนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจ
คือคนร้ายเนี่ยเย้ยท้าเย้ยฟ้าท้ากฎหมายมากเลยนะคะ
แล้วก็มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด

ขณะที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านพัก
แล้วก็มีรถกระบะสี่ประตูค่ะ
ขับขี่ตามมาอย่างรวดเร็วขับมาประกบ

ตอนที่กำลังจะยูเทิร์นกลับรถ
แล้วก็ช่วงที่กำลังเลี้ยวเข้าซอย
แล้วก็ไปเสียชีวิตหน้าบ้านเนี่ยคุณผู้ชม
รถกระบะต้องสงสัยคันนี้เนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจก็เลยเทน้ำหนักไปที่

มีปัญหาการขับขี่บนท้องถนนหรือเปล่าแล้วก็ไปมีเรื่อง
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ฟันทง
ยังไม่ยืนยันว่าคนขับรถกระบะหรือคนที่โดยสารมากับรถกระบะคันนี้เนี่ย
ในวงกลมสีแดงเนี่ยว่าเป็นคนร้ายหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องเรียกนะ
เรียกคนขับรถกระบะหรือคนที่โดยสารมาด้วย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ต้องมีการขยายผลต่อไป
เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็น่าจะเป็นเรื่องของการเผชิญเหตุซึ่งหน้า
เรื่องของการทะเลาะวิวาดกันบนท้องถนนมากกว่าเรื่องของยาเสพติด
เพราะว่าไปตรวจสอบแล้วผู้ตายก็คือนายสมาน
ไปตรวจสอบประวัติเป็นเพียงผู้เสพรายย่อยรายเล็กค่ะ
ไม่น่าจะมีเรื่องของการหักหลังธุรกิจเรื่องของการค้ายาบ้า

คุณผู้ชมเดี๋ยวตามกันต่อนะคะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า